เรื่องของการมีเพื่อนบ้านที่ดีเขาบอกว่าเป็นลาภอันประเสริฐจ้ะ
อันนี้เรื่องจริงเพราะเพื่อนบ้านที่ดีช่างน่ารักแบบนี้จริงครับ
ดูแล้วก็ปรบมือ
แล้วก็ปรบมือ น่ารักจังเลย
ปรบมือให้ความน่ารักของสองท่านนี้เขาเป็นเพื่อนบ้านนะ

ฝนมันตกเห็นไหมแล้วตกหนักด้วย

ผ้าที่ตากไว้กำลังแห้งกำลังดี

เพื่อนบ้านไม่อยู่ขออนุญาตข้ามกำแพงถ่ายคลิปไว้เลยนะ
เพื่อเป็นหลักฐานว่าตั้งใจข้ามไปเพื่อ

จับ เห็นไหม ได้ เอามีหมาเหรอ
น้องหมาก็มาให้กำลังใจน่ารักจริง
คลิปนี้นะครับเป็นผู้ที่เขาอยู่อาศัยภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตคลองสามวา

อย่างที่เห็นบอกเลยว่าเป็นภาพประทับใจนะ

แบบว่าเราเห็นแล้วแบบเป็นห่วงซึ่งกันและกัน

แล้วเนี่ยพอทำแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ยแล้วไปถ่ายเป็นคลิปแล้วไปโพสต์ในโซเชียล
เพื่อให้เห็นถึงความความตั้งใจและเพื่อความสบายใจของทั้งตัวเราและเพื่อนบ้าน

จริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะสร้างภาพนะ
แต่ที่เขาถ่ายคลิปแบบนี้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนาดีจริง
ไม่ได้ทำอะไรนะนอกเหนือจากนี้
ถูกต้องแล้วหลายคนที่เข้ามาดูเพราะเขาอยากจะมาชื่นชมฮะ
แล้วภาพดีเหตุการณ์ดีแบบนี้

ก็อยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เพราะว่าปัจจุบันนี้คุณผู้ชมต้องยอมรับ

มีมากมายหลายอย่าง เราเลือกซื้อบ้านได้แต่เราเลือกซื้อเพื่อนบ้าน
อันนี้เรื่องจริงแต่อย่าเพิ่งไปตั้งแง่ตั้งอคติกับเพื่อนบ้าน
ลองเปิดใจพูดคุยกันแล้วเริ่มจากการให้ก่อน
ถ้าคุณให้ก่อนแล้วคุณได้กลับคืนมาอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี

อย่างบ้านคุณชนะเนี่ยให้ใบมะม่วงบ้านหลัง
ชนะ เขายังไง เขาข้ามเลยนะ
ข้ามข้ามบ้านเขาไปที่บ้านเพื่อนบ้านไปเอามะม่วงกลับมา

คือผมจะอยู่หมู่บ้านผมไม่ได้แล้วล่ะต่อไปเนี่ย
น่าจะรวมตัวขับไล่ผมออกจากหมู่บ้าน